คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ก็สงสัยว่าเอ๊ะมีอดีตข้าราชการคนใหม่ทำแบบนี้อีกแล้วเหรอ
เนี่ยคุณผู้ชมอยากให้ดูนะคะเป็นแชทหลุดแชทหลุดฝ่ายหนึ่งที่ถูกอ้างว่าเป็นผู้เสียหาย
เอาฝ่ายซ้ายนะคะเป็นผู้หญิงผู้เสียหายฝ่ายขวาถูกอ้างว่า เป็นแชท ของอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
คือไอ้แชทที่มันหลุดออกมาเนี่ยเหมือนกับประมาณว่าเนี่ย
ฉันตีความเอาเองนะคืออยากให้เห็นหรือเปล่าว่า มันไม่ใช่เป็นการขืนใจ
มันเป็นการสมยอมอีกของแบบนี้ตบมือข้างเดียวไม่ดังอะนะคะ
นี่คุณผู้ชมลองดูพร้อมกันนะคะพี่อยากทานเป็ดจังเลยค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับเป็ดย่างนะคะครับ
พี่อยากทานเป็ดจังเลยค่ะอันนี้ยี่สิบห้าสิงหาคมนะคะ
แปด กันยายนผู้หญิงบอกว่าพี่จุดๆมาทานข้าวที่ราชบุรีบ้างสิ
อ่าแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการโทรคุยกันใช่ไหมคะ ใช่
ผู้หญิงก็พูดต่อเดี๋ยวไปวันไหนบอกนะคะอ่า
ยี่สิบกันยายนสุขสันต์วันเกิดนะคะพี่ขอให้สุขภาพแข็งแรง
เป็นพี่ที่มีความแฮปปี้เฟลลี่เป็นพี่ชายที่น่ารักของน้องไปนานนะคะ

ต่อเลยค่ะคือมันไล่ไทม์ไลน์ได้เลยคุณผู้ชม

เดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นวันที่เท่าไหร่ล่ะสิบสองกันยายนด้านบนเห็นไหมคะ
อันนี้แหละเริ่มแล้ว รูปนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นหรือเปล่าว่าฝ่ายหญิงเองก็ ก็ ก็ด้วยอะ

ตามไปนอนด้วยที่ร้อยเอ็ดได้ไหมคะ

นี่นะคะหลังจากนั้นก็อะไรต่อล่ะสิบสี่กุมภาพันธ์สุขสันต์วันวาเลนไทน์
อ่าผู้ชายก็ตอบกลับไปบอกว่าสุขสันต์วาเลนไทน์ครับอ่าผู้หญิงก็ตอบกลับมาคิดถึงนะคะ
ผู้ชายก็ฮ่าเนี่ยคุณผู้ชมแล้วมันมีอีกแชทหนึ่งอะต่อได้เลยนะคะ
หลังจากนั้นผู้หญิงพอบอกคิดถึงนะคะผู้ชายส่งห้าห้าห้า อยากกอดว่าที่ผู้ว่ากรุงเทพมหานครจังเลย

อ่านี่ค่ะ นี่ค่ะคิดถึงอะ อยากกอดว่าที่ผู้ว่ากรุงเทพมหานครจังเลย

คือมันมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ก่อนที่จะมารับตำแหน่งรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์เนี่ย

เขาเป็นว่าที่แคนดิเดต ผู้รับสมัครเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพ ซึ่งไม่ใช่คนปัจจุบัน
ซึ่งไม่ใช่คนปัจจุบันนี่ค่ะแล้วเห็นไหมคะตามไปนอนด้วยที่ร้อยเอ็ดได้ไหมคะ

ไอ้ข้อความแชทหลุดเหล่านี้ล่ะค่ะที่ถูกแชร์กันเยอะในโลกออนไลน์โดยเฉพาะทวิตเตอร์นะคะ
ก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะเป็นใครกับใครทีนี้ก็ไปสืบสาวราวเรื่องกันมา
แล้วในที่สุดแล้วตามรายงานข่าวนะคะ ตามรายงานข่าวเนี่ยคือ
ฝ่ายหญิงเนี่ยถูกกล่าวอ้างว่าเป็นผู้เสียหายในคดีนี่แหละในคดีที่พี่เบิร์ตรายงานข่าวไป
คดีของอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ส่วนขวามือเนี่ยเป็นข้อความจากอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ที่เกิดขึ้นทนายตั้มต้องถามทนายตั้มแล้วล่ะ
ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะเป็นทนายความของผู้เสียหายตอนนี้
พักผ่อนอยู่ที่ฝรั่งเศสใช่ไหมกับครอบครัวบอกว่าอ๋อเห็นแล้ว
หลุดเนี่ยแต่ยังไม่ทราบว่าเป็นแชทของใคร
ต้องตรวจสอบอีกครั้งยังไม่ยืนยันว่าเป็นแชทระหว่างผู้เสียหาย
ที่ไปแจ้งความกับอดีตรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์หรือไม่
ทีนี้ก็ถามต่อว่าเอ๊ะพอมันออกมาแบบนี้แล้วเนี่ย
ลักษณะแบบนี้มันเหมือนสมยอมนะ
แบบนี้มันจะมีผลต่อรูปคดีหรือเปล่า
ทนายตั้มบอกว่าเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนนะคะ

ยังไงก็แล้วแต่ผมมีทีเด็ดหลักฐานเด็ดที่เตรียมไว้รับมือ
ถ้าเกิดว่ากรณีฝ่ายชายอ้างว่าถูกกลั่นแกล้งทางการเมือง
ฟังเสียงส่งตรงมาจากเมืองคานของฝรั่งเศสค่ะ
เห็นภาพแชทนะครับที่ปรากฏในอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ทราบว่าเป็นแชทของใครนะครับเพราะว่า ได้ได้มีการสอบถามน้องผู้หญิงที่เขาได้มีการเอาคลิปมาเปิดเผยที่ตอนแรกเขาบอกว่าเขาไม่ยินยอมนะครับแล้วตอนหลังได้มีการสมยอมว่าเอ๊ะอาจจะเป็นน้องคนนี้
หรือเปล่า นะครับแต่ปรากฏว่าโทรไปถามแล้วเขาบอกว่าไม่ใช่แชทของเขาผมยังไม่ได้หมดของนะครับเรายังมีทีเด็ดที่เก็บเอาไว้ยังไม่ได้ใช้เพราะรู้เดี๋ยวมันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าออกมาเพื่อจะสร้างความชอบทำให้ตัวเอง

ดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเป็นยังไงและข่าวก็จะดังไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ทนายตั้มบอกว่าถ้าปล่อยหมัดเด็ดออกมานี่อีกฝ่ายหนึ่งมีจุกเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทนายตั้มเนี่ยโพสต์แรงมากเลยนะคะบอกว่าไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยคือเป็นภัยสังคมที่น่ากลัวอย่าหลงตัวเองและคิดว่าผู้หญิงเขาง่ายอยากมีอะไรกับคุณด้วยทุกคนส่องกระจกชะโงกครับ อืม
เงาบ้างนะครับ คดีหมิ่นประมาทและแจ้งความเท็จที่เสิร์ฟผมมาผมจะจัดคืนให้แบบจุกลิ้นปี่เลย กลับไปไทยรอบนี้ประชุมผู้เสียหายทั้งหมดเพื่อตอบโต้กลับอื้อ ฮือ โอ้โฮ

โอ้โหจริงเรื่องนี้เงียบไปพักหนึ่งนะ

เรื่องแบบนี้ไอ้สมยอมมันก็มีแหละ
แต่ที่เขาไม่สมยอมมันก็มีหรือเปล่า